เพราะว่าคนในโลกโซเชียลก็สงสัยว่า
คุณลุงคนนี้มีพฤติกรรมที่ทำกับสุนัขตัวเมีย

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
คุณลุงคนนี้ใช้นิ้วมือแห่เข้าไปที่
คือคุณลุงแห่เข้าไปที่อวัยวะเพศของสุนัขตัวเมีย
เหมือนจะช่วยสำเร็จความไคร้ให้น้องหมาเลยเนี่ยนะฮะ
ก็ดูจากคลิปเนี่ยสถานที่เหมือนเป็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับ
แต่ผู้โพสต์ไม่ได้ระบุว่าเป็นที่ไหน
ซึ่งคลิปนี้นะฮะทางเพจ

ได้นำมาโพสต์ไว้พร้อมกับระบุข้อความว่า
ติ้วให้น้องหมาแบบนั้น

ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อว่าต่อขานคุณลุงคนนี้

ที่ทำแบบนี้เป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
หรือบางคนก็บอกว่าคุณลุงน่าจะมีปมอะไรบางอย่าง

แล้วก็มีแนวโน้มที่อาจนำไปสู่การอนาจารย์รูปแบบอื่นด้วย
ดังนั้นก็อยากให้คนที่รู้จักลุง
หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูหน่อยนะครับ
ก็ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เพราะจริงเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้มันจะมีแบบ หลายเวอร์

ทั้งจัดให้วีหนึ่งวีสองวีสามอะไรแล้วก็บายอะไรอย่างนี้นะฮะ